กับนี่เลยนะคะคู่ข้าวใหม่ปลามันคุณอาร์มพิพัฒน์นะคะแล้วก็คุณน้ำฝนพัชรินค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเพิ่งโพสต์คลิปไปค่ะก็กักตัวครบสิบสี่วันแล้วนะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในงานแต่งเขานะคุณผู้ชม
ไปพบว่ามีน้องคนนึงที่เป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยค่ะเปิดว่าติดโควิดสิบเก้านะคะ
ซึ่งทั้งคุณฝนและคุณอาร์มเนี่ยก็ไปตรวจมาแล้วนะคะปรากฏว่าไม่พบเชื้อสบายใจได้นะคะ
ว่าได้โทรเช็คอาการกับแขกที่มาร่วมงานกันทุกคนแล้วนะคะ
ซึ่งหลายคนแสงความห่วงใยกลับมานะคะ หลายคนก็เป็นห่วงอาร์มกับฝนแหละ

ทำให้พวกเขาได้เห็นเรื่องราวต่างมากมาย
แม้จะมีบางคนคิดเห็นไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรนะคะ
พร้อมทั้งฝากถึงการเอาใจใส่คนข้างให้มากขึ้นนะคะ

วันนี้วันที่ สิบหก แล้ว ใช่ค่ะ ก็คือหลังจากกักตัวกันครบ สิบสี่ วันนะคะ
ตามที่เราควรจะต้องทำแหละ ครับครับ เราก็ฝนกับพี่อาร์มนะคะ
ก็ไล่โทรหาทุกๆคนนะคะที่มาในงานเพราะว่าอย่างที่พี่อาร์มบอกเลยว่าทุกคนที่มาในงาน
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นญาติเราโทรถามแล้วทุกคนตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ
กักตัวกันครบ สิบสี่ วัน จากวันนี้ต่อไปซึ่งหลายต้องอยู่แล้วก็สู้กับวิกฤตการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกัน
เรามาช่วยกันแต่อย่างแรกเลย ช่วยคุณหมอก่อนด้วยการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติครับ